คือเจ้าของห้องเช่าเขาก็สังเกตว่า
ปกติผู้เช่าห้องที่เป็นผู้หญิงห้องนี้
จะมาจ่ายค่าเช่าทุกวันสิ้นเดือน
แล้วเนี่ยมันวันที่สามกันยาแล้วไงคุณ

ค่ะปรากฏว่าผู้เช่าเสียชีวิตปริศนาอยู่ในห้องเนี่ยนะคะ

มีคราบเลือดแห้งเกลอะกรังค่ะ

ที่อำเภอบังเสาทงสมุทรปราการในห้องพักชั้นสอง
เจอร่างนางสาวณริชราสัมมุถีอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นชาวหนองบัวลำพูค่ะลักษณะที่เสียชีวิตเนี่ยคือนอนหงาย
สภาพศพขึ้นอืดแล้วมีคราบเลือดแห้งเกลอะกรัง
จากการตรวจสอบตามร่างกายก็ไม่เจอบาดแผล
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวันนะคะ
แล้วก็ในห้องเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมีขวดเหล้าขาว
มีขวดน้ำดื่มมีกระติกน้ำแข็งสีเหลืองวางอยู่ที่พื้นข้างศพ
ทีวีเนี่ยยังเปิดเสียงดังอยู่เลยนะ
เจ้าของห้องเนี่ยผู้เช่าห้องผู้ให้เช่าเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าคนเช่าห้องนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ก็มาเช่าห้องนี้อยู่คนเดียวค่ะปกติสิ้นเดือนเมื่อไหร่
วันที่สามสิบวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยผู้เช่าจะต้องมาจ่ายค่าห้อง
ทีนี้เห็นว่ามันเข้าสู่เดือนใหม่แล้วยังไม่มาจ่ายเงินสักทีนึง
แล้วเพื่อนที่ทำงานของผู้เช่าห้องนี้ก็มาสอบถามว่าเอ๊ะ
เนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาไปไหนทำไมไม่ไปทำงานตั้งแต่วันจันทร์แล้ว
ทีนี้ทางเจ้าของหอพักเขาก็เลยผิดสังเกตค่ะ
ว่าเอ๊ะทำไมทำไมเพื่อนก็มาตามแถมยังไม่จ่ายค่าเช่าห้องอีก
ก็เลยบอกให้ลูกชายเอาบินค่าเช่าไปให้ที่ห้องนี้
แล้วปรากฏว่าเห็นไฟในห้องมันยังเปิดอยู่เลย
ทีวีที่ยังเห็นเปิดอยู่นี่คือเสียงทีวีดังออกมานอกห้องเลยนะคะ
ก็เคาะประตูเรียกไม่มีเสียงตอบรับ
พอดันบานเกร็ดหน้าต่างห้องดูอ้าว มีคนนอนอยู่ลักษณะเสียชีวิตแล้ว
หลังจากที่ตำรวจไปตรวจสอบยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
จึงต้องมอบศพให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
นำส่งชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ